ไปดูอีกหนึ่งเรื่องครับตำรวจที่บางขุนเทียนเขาไปเจอรถกระบาดคันหนึ่ง
ท่าทางแปลกก็ขอเข้าไปตรวจสอบมีพระสงฆ์นั่งอยู่ท้ายกระบะหนึ่งรูป
ขอเรียรายเงินจากชาวบ้านมีการพูดผ่านเครื่องขยายเสียงด้วย
ตำรวจก็ไปตรวจสอบก็มีความผิดคุณผู้ชมรวมทั้งไปดูลูกศิษย์
เขามีการเอาขันไปขอเงินชาวบ้านด้วยบอกว่าเป็นการสร้างเสริมกุศล
เอาลูกศิษย์ไปตรวจฉี่ฉี่ม่วง ลูกศิษย์บอกว่าอ้าวผมเสพยาบ้ามา อีก แล้วครับ เอาแล้ว อีกแล้วเหรอ คะ
แต่พาพระไปเรียรายเงินชาวบ้านนะฮะรถกระบะคันนี้ด้านหลังมีรูปปั้นสมเด็จ
พระพุทธจารย์โตอยู่แล้วก็มีพระสงฆ์นั่งอยู่หนึ่งรูปนะมีตู้รับบริจาค
แล้วก็ในตู้มีเงินสดอยู่สักประมาณสี่พันกว่าบาท
แล้วเขาใช้เครื่องขยายเสียงพูดขอเรียรายเงินจากชาวบ้าน
มาทำบุญกับอัตมานะนี่นะเป็นการสร้างบุญบารมีนะนำเงินที่ได้มาเนี่ยนะจะไปสร้างสาราการประเรียน
ใครทำแล้วจะมีโชคมีลาบอะไรอย่างนี้นะก็พูดกันไป
ให้คนไปร่วมบริจาคเงินแล้วก็เอาน้ำมนต์ประพรมให้นะครับ
แล้วก็มีกลุ่มลูกศิษย์กลุ่มหนึ่งเดินลงมา
ก็เดินทำหน้าที่เอาของเงินชาวบ้านไปด้วยให้ชาวบ้านมาลงมาทำบุญกัน
เดี๋ยวได้สายสินเดี๋ยวลดน้ำมงน้ำมนต์อะไรกันไปนะครับ
ตำรวจก็เลยไปพบกระบะคันนี้ประมาณสักหนึ่งทุ่ม
ในซอยเอกชัยสามสิบสี่เขตจอมทองกรุงเทพมหานคร
ขณะที่กำลังตรวจราตามจุดต่างในพื้นที่ก็เข้าไปขอตรวจสอบหน่อย
พระสงฆ์ที่นั่งอยู่หลังกระบะมีใบสุทธิพระถูกต้อง
ระบุชื่อคือพระลำไยบุญยิ่งอายุแปดสิบเอ็ดปี
อยู่สำนักสงฆ์วัดมตาถาจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วลูกศิษย์สามคนทำหน้าที่เป็นคนขับแล้วก็เดินรับเงินบริจาคจากชาวบ้าน
แต่ว่าพฤติกรรมการตระเวนเรียรายเงินยามค่ำคืนเนี่ยมันไม่เหมาะสมอยู่แล้ว
คือไม่เหมาะสมตั้งแต่ว่าท่านออกมาจากวัด

มันผิดจารีสของสงฆ์อีกทั้งก็ไม่มีการขออนุญาตตามกฎหมายอย่างถูกต้อง
ก็มีความผิดถูกแจ้งข้อหา
ร่วมกันกระทำการเรียมรายเงินโดยไม่ได้รับอนุญาต
นำตัวทั้งพระทั้งลูกศิษย์ไปโรงพักเพื่อไปตรวจปัสสาวะ
ตรวจทุกคนลูกศิษย์สองคนเนี่ยฉี่ม่วงมีฉี่ม่วงด้วย
ทั้งคู่ก็ยอมรับว่าอ้าวเพิ่งเสพยาบ้ามา
ก็เลยเพิ่มอีกหนึ่งข้อหากับเรื่องของเสพยากับลูกศิษย์ไปสองคน
แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งกระทงก็นำตัวทั้งหมดทั้งมวลดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ